มาดูหมอปลาปะทะองค์ดำค่ะปะทะคารมกันนะคะที่ปฐุมธานี
คือเรื่องนี้เราตามให้กรณีน้องจีโน่อายุสิบเอ็ดขวบนะคะ
ที่ทางครอบครัวเนี่ยฝากเรื่องกับทีมข่าวของเรา ครับ
ว่าไปดูน้องหน่อยไปช่วยน้องหน่อยเพราะว่าไม่รู้
นึกว่าน้องแค่ไปฝึกนั่งสมาธิ
ตามหลักการที่ถูกต้องตามหลักของพระพุทธศาสนา
แต่จริงแล้วมันไม่ใช่เพราะไปฝึกกับองค์ดำเนี่ย
คือทำได้จนแบบมันไม่น่าจะใช่สิ่งที่มันเกิดขึ้นได้จริง
เปิดไปรับดูดวงแก้กรรมได้ครั้งละสองพันบาทอย่างนู้นไปเลย
แล้วก็มันเป็นลักษณะที่ว่าเอ๊ะใช้แรงงานเด็ก

เด็กที่ไปฝึกกับองค์ดำเนี่ยหมอปลาไปเลย
หมอปลามือปราบสัมภเวษีไปเจอองค์ดำแล้วเกิดอะไรขึ้น

ผมถามพี่นะคือณวันนี้พี่กำลังใช้เด็กที่บริสุทธิ์
ผ้าขาวเนี่ยให้มีรอยด่าง
โดยพี่ใช้จิตวิทยาอย่างก่อนที่จะให้น้องจีโน่นั่งสมาธิอะไรเนี่ย
พี่ก็จะให้ดูภาพจากมือถือก่อน
แล้วก็ให้น้องจินตนาการอันนี้มันเป็นการชี้แนะนำน้องอยู่แล้วอะ
มันเป็นการชี้นำน้องอยู่แล้วอะพี่จะตอบยังไงอะ

แต่มันคือการชี้นำเด็ก

มันกี่เคสไม่รู้ตอนนี้เอาน้องจีโน่ก่อน
นี่ค่ะองค์ดำนายอภิรัต สมพ ดุงผม ถามพี่นะ คือณ วันนี้พี่กำ
หมอปลามือปราบสัมภเวษี
คุยกันแบบเข้มข้นแบบนี้เลย

แล้วคุณผู้ชมคะคือตอนที่องค์ดำคุยกับหมอปลาเนี่ยนะ
ต้องบอกเลยว่าน่าเครียดอย่างที่เห็นนะคะ

คือตอนแรกเนี่ยไม่ได้ออกมายืนคุยข้างนอกด้วยซ้ำนะ

คือเหมือนกับว่าตอนที่หมอปลาไปถึง
องค์ดำกำลังสอนเด็กคนนึง
นั่งฝึกสมาธิถอดจิตอีกแล้ว

เนี่ยค่ะบ้านแถวตลิ่งชันอะ

มันเป็นเรื่องของเด็กที่จะต้องเข้าไปช่วยเหลือนะ

ทีนี้องค์ดำก็เลยบอกว่างั้นขอออกมาคุยข้างนอกบ้านกันดีกว่า

แต่ประเด็นคือไม่ใช่แค่หมอปลาไปไม่ใช่แค่นักข่าวไป

ยายของน้องจีโน่ก็ไป
ก็ถามว่าทำไมมาทำกับหลานยายแบบนี้
บรรยากาศมันเลยแบบเนี่ยวุ่นวายชุนละมุนนิดหน่อย

บอกว่าเขาไม่มีทางเข้าใจเรื่องที่ว่า
เรื่องการเอาเด็กไปฝึกสมาธิเนี่ยป้าเขารู้เป็นเดือนแล้ว
คือไอ้การฝึกสมาธินะผมจะบอกว่าทุกคนอะ
เขาไม่ติดใจเรื่องการฝึกสมาธิหรอก
แต่คุณเอาเด็กไปมโนเพ้อพกไปแก้กงแก้กรรม

อะคุณลองแก้ผมดิอะคุณลองแก้ อะผม

เดี๋ยวผมจะสอนบางทีผมอาจจะสอนโชว์พวกคุณก็ได้

คือผมเนี่ยมาแค่พิสูจน์

แล้วก็ ตอนนี้พี่ เอามาเลยคุณเอามาเลย

ไม่ใช่คือลูกลูกเขาที่เขาพามาฝึก

ก็คุณเอาเด็กพวกนี้มาฝึกในทางที่ผิด
หมอปลาพยายามอธิบายให้องค์ดำเข้าใจ ว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันเข้าข่ายหลอกเด็กทำมาหากินหรือเปล่า
อืม แต่องค์ดำไม่ยอมรับ องค์ดำเนี่ยพยายามจะแจ้งหมอปลาไปว่าคนที่เชื่อก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ
ให้โทรหาคนที่เชื่อดูไหม แล้วก็ตอบกลับหมอปลาไปว่าก็หมอปลาไม่รู้เรื่องการทำสมาธิ
ขั้นสูงสุดดูสิคะ คุณยายของน้องจีโน่ ที่เดินทางไปด้วย
คุณยายบอกเลยว่าโอ้โห มาสอนให้น้องจีโน่ทำสิ่งที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยมันไม่ได้นะ
ไปมีการสดผ่านเพจ เฟซบุ๊ก เรียกรับ เงินอะไร แบบเนี้ย มัน ทำแบบเนี้ย กับหลานยายได้ ยังไง แล้วเขาก็บอกว่าทำไมถึงมามา ทำไมถึงมาอยู่อยู่กับผมมานอนกับผมได้ ท่านชิจิโน่ก็ขออนุญาตไอ้
ผมผมพูดเนี่ยถามว่า ตอนที่ลุงเคยไปสอนเด็กอะ
ผมจำไว้ในหัวสมองนานแล้วตอนที่ลุงเคยไปสอนเด็กอะ
แล้วผมทำเป็นเตียสนิทไปเล่นกับมันแล้วก็ถามว่าเห็นจริงไหม
มันบอกว่าไม่ไม่ทุกคนเลยคนที่ ลุงสอนไอ้ซิกเซนมันโกหก เยี่ยม มากลูก
มันบอกว่ามันคิดตามที่พูดเองมันคิดเอง
อันนี้ถึงโรงเรียนแล้วอะแค่อะไร ลองบอกดิว่าแค่อะไร

ไม่เป็นไรคือผมผมยังคิดอยู่เลยว่าเราสอนเด็กให้

ไม่ไม่ คุณกำลังหลอกเด็กเพื่อเป็นช่องทางหากินของพวกคุณ ไม่ใช่ก็คือ
สรุปก็คือผมถามว่า สมาธิที่ผมบอกไม่มีใครเขาว่าอะไรคุณหรอกแต่คุณเอาของมาสิ่งมาโน้มน้าวเด็กพูดไปให้มันโน้มน้าวเด็กและคนที่เชื่อเสียเงินเสียทองแม่
อันนี้แสดงว่าฉันก็โง่ใช่ไหมที่ฉันเนี่ยไม่เชื่อ
แกที่ไม่ให้จีโน่เอาไปนั่งสมาธิกับแกเนี่ยไม่ให้จีโน่ไป

โง่ใช่ไหม ใช่ป่ะ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม เนี่ยยิ่งพูดไปยิ่งไปพอพูด

นี้อีกก็โอเคว่าคุณไม่เข้าใจแล้วกันโอเคกัน โอเคผมก็ยืนหลัก แผลจะเข้าใจได้ไง ตอบให้มันตรงคำพู
ดดิให้มันตรงคำถาม แล้วเขาก็จะได้
เข้าใจกันอันนี้มึงแถไปแถมา แถไปแถมายังไง คุณป้าบอกไอ้บอกเมื่อกี้บอกว่าเนี่ย เออแล้วแต่คิดแล้วกัน ถลอกหมดแล้วไง
แต่ว่าเป็นว่ามันมีคนแค่สองพวก

ขอบคุณมากที่ตอบงั้นเดี๋ยวไปแจ้งความเลยค่ะ
นี่ค่ะองค์ดำยังยืนยันว่าคนก็มีสองพวก

คือเขาก็พยายามจะบอกว่าคนที่มาต่อต้านเขาเนี่ยคือพวกไม่เข้าใจ

เพื่อนผมก็ไม่ได้มีใครเห็นไปไหนอะไรยังไงหรอก
ถูกแล้วคือคุณยายเขาโกรธมากนะคะ
คือคุณยายเนี่ยอุตส่าห์ไว้ใจคือองค์ดำเนี่ยจริงแล้วขายกล้วยแขก
กล้วย ทอดอยู่ ใกล้ บ้าน แล้วก็ มารู้จัก กับน้องจีโน่ หนูคิด อะไร คิด เอง พูดเองใช่
แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะพาน้องไปเล่นสเก็ตไปฝึกนั่งสมาธิ
ยายเขาก็คิดว่าไปนั่งสมาธิแบบถูกต้อง
ก็ปล่อยไปแต่พาหลานยายไปทำแบบนี้
สแกนกรรมไปถอดจิตไปโอ้โหหาเงินในช่องทางออนไลน์
ยายโกรธอะยายโกรธมากเลยนะคะ
แต่องค์ดำก็ยังยืนยันว่าสิ่งที่ตัวเองฝึกให้น้องจีโน่
และเด็กคนอื่นนั่งสมาธิถอดจิตเป็นเรื่องดี
เขายังอ้างว่ามันเป็นเรื่องดี
แล้วเขายืนยันว่าจะหาเด็กรุ่นใหม่
เพื่อปลุกปั้นให้ได้เหมือนน้องจีโน่

รายได้จากการสแกนกรรม สองพัน บาท
แบ่งให้น้องจีโน่ห้าร้อยเป็นธรรมแล้ว
เพราะที่เหลืออีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท

มันคือค่าเสียเวลาของผมองค์ดำบอก

เด็กเด็กคนอื่น
จะถามแม่เขาแล้วก็ให้แม่เขาเหมือนกับ

ก็คือก็คือจะไม่มีแบบว่า แม่ขอขอเด็กน้องไปไลฟ์สด
แม่ขอน้องนั่งสมาธิแล้วถ้า
ถ้ามีเหมือนกับว่าจะมีให้คนให้ช่วยขึ้นมาเนี่ย

แล้วแต่เขาจะให้แล้วก็แบ่งคนละครึ่ง

วันนี้ลูกฆ่าแม่ลูกฆ่าพ่อลงข่าวทุกวัน

เพื่อเพื่อเอาข้อมูลใส่หัวเด็ก
ให้เด็กมันจะฆ่าคนง่ายขึ้นใช่ไหม
นี่ฮะวันนี้คุณบอกว่าจากนี้ไปเดี๋ยวคุณจะปั้นเด็ก
แต่คุณจะขออนุญาตพ่อแม่เขาเซ็นนู่นที่นั่น
ที่ผ่านมาคุณไม่เคยไปขออนุญาตพ่อแม่อะไรเขาเลย
คุณไม่เคยบอกเขาเลยว่าคุณเอาลูกหลานเขาไปทำอะไร
แล้วมาบอกว่าแบ่งเงินให้แล้ว รับรู้อะ
ทีนี้มันก็ดูเหมือนคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วเนาะ

หมอปลายายของน้องจีโน่เลยบอกว่างั้นไม่เอาละกลับ

ครับ แต่เตือนไว้เลยว่าอย่ามายุ่งเกี่ยวกับน้องจีโน่อีก
คุณยายบอกนะคะก็แยกย้ายกันไป
หมอปลามือปราบสัมภเวษีเนี่ยนะคะ
คือก่อนหน้านี้ก็ไปที่บ้านของน้องจีโน่
เพื่อถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่บ้านที่ปฐุมธานีนะคะ
ยายของน้องจีโน่ยอมรับว่าหลังเกิดเรื่องไม่สบายใจจริง
องค์ดำพาน้องไปสดผ่านเฟซบุ๊กหลอกลวงชาวบ้าน
อ้างว่าเป็นเด็กวิเศษสามารถสแกนกรรมได้
ทั้งทั้งที่น้องเขาทำไม่ได้ค่ะคุณยายบอกเลย
แม่ของน้องจีโน่ก็คุยกับหมอปลา
แม่ก็บอกว่าไม่สบายใจเหมือนกัน
ลูกชายแม่ตกเป็นเครื่องมือทำมาหากินของผู้ชายคนนี้ขององค์ดำคนนี้
หมอปลาก็เลยรับปากว่าปล่อยไว้ไม่ได้
เรื่องแบบนี้ถ้าปล่อยไว้มันคือภัยสังคมนะคะ
ท่านผู้ชมครับล่าสุดนะครับเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา
ตอนหนึ่งทุ่มนี่เองครับท่านผู้ชมครับ

นะครับแล้วก็ครอบครัวด้วยไปกับหมอปลาด้วย
ไปที่สพคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
เมื่อวานเนี่ยมารอบนึงแล้วแต่เมื่อวานมาลงบันทึกประจำวัน
แต่รอบนี้คุณยายบอกขอแจ้งความเลยก็แล้วกัน
ขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยดำเนินคดีเอาผิด
กับนายอภิรัตสมพดุงที่เรียกตัวเองว่าองค์ดำ
เมื่อวานนี้มาลงบันทึกประจำวันวันนี้ขอแจ้งความเลยนะครับ
คุณยายบอกว่าทนไม่ไหวแล้วกับสิ่งที่นายอภิรัตน์เนี่ยทำลงไป
แล้วนายอภิรัตน์เนี่ยเท่าที่ไปคุยวันนี้เนี่ย

ก็เลยอยากให้เจ้าหน้าที่เอาเรื่องให้ถึงที่สุด
จะต้องมาโดนประชาชนด่า ช่วงนึงยายบอกให้เขากราบตีนยายเพราะอะไร โมโหไงคะโมโหเราเราอะโดนประชาชนด่าทั้งประเทศกับการที่เขามากราบตีนเราเนี่ยยังไม่คุ้มเลย เสียอย่างเดียวอย่างเงี้ย หมอปลาก็บอกนะครับบอกว่าเรื่องนี้ต้อง
เอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับเพราะว่าปล่อยไว้ไม่ได้
คือเท่าที่คุยเนี่ยหมอปลาบอกว่าถ้าปล่อยเอาไว้เนี่ย
เชื่อว่ามีเด็กคนอื่นเนี่ยถูกหลอกอีกแน่

ผู้ปกครองที่มีลูกมีหลานนะครับ
ตอนนี้มิจฉาชีพมันก็หากินในรูปแบบใหม่อาศัยเด็ก
ซึ่งเด็กมันสอนง่ายก็เหมือนอย่างเคสของน้องจีโน่
มันมิจฉาชีพอยู่แล้วนะมีการให้ของหลอกล่อเด็ก
ให้รางวัลเด็กและต้องเด็กก็ต้องทำตามเขา

เขายังยืนยันว่าเขาจะทำต่ออยู่ฮะแต่เขาจะไม่ยุ่งกับจีโน่แล้ว
ยิ่งทำต่อผมก็ยิ่งจับแน่นอนผมแจ้งความแน่นอน
จะให้คนแบบนี้มาสอน พิธีกรรมแปลกๆยุคศรีวิไล

หรือว่าไอ้สีลุงเนี่ย ผมคิดว่า มันอยู่นะ
โรงพยาบาลเตียงเต็มหรือเปล่า
สรุปนะครับตำรวจรับแจ้งความนะครับท่านผู้ชมครับ
ข้อหานะฮะที่แจ้งความกับนายอภิรัตน์
ก็คือตามพรบคุ้มครองเด็ก
เกี่ยวกับการหลอกลวงเด็กไปกระทำการที่ไม่เหมาะสมหลังจากนี้
ตำรวจบอกว่าก็ต้องเชิญสหวิชาชีพนะมาสอบปากคำเด็กนะครับ
จากนั้นก็จะให้นายอภิรัตน์เนี่ย
ต้องมารับทราบข้อกล่าวหามาสอบปากคำ
ถ้าเกิดมีความผิดจริงก็จะดำเนินคดีกันตามขั้นตอนกันต่อไป
เขาแจ้งความเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะฮะท่านผู้ชมครับเรื่องนี้ก็ดูกันไว้นะฮะ
ลูกหลานเนี่ยบางทีไปอยู่กับใครอะไรยังไงเนี่ย
เราต้องดูกันให้ชัดว่าไว้ใจได้จริงหรือเปล่า นะคะ